คุณผู้ชมครับมาเปิดคลิปกล้องหน้ารถจับภาพหน้าขนลุกได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณโค้งวัดเขาแก้วที่จังหวัดสุราชธานีนะครับ
รถคันหนึ่งขับเคลื่อนไปตามท้องถนน
แต่ปรากฏว่าพอถึงโค้งนี้
มีเหมือนผู้ชายสูงวัยยืนอยู่กลางถนน

ปรากฏว่าผู้ชายนั้นหายวับไปกับตาเลย
หลายคนบอกว่าเป็นวิญญาณคนแก่หรือเปล่านะ

มีชายแก่ไม่ทราบชื่อเดินสวนเลน

นี่ครับหล่อนอะลักษณะเหมือนเฉียวเหมือนชนแต่อยู่
คืออยู่ดีๆมันก็ โผล่มานะ ค่ะ หายแวบ ไปเลย

เดี๋ยวดูนะในจังหวะที่รถเคลื่อนไปใกล้กว่านี้นะฮะ
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกภาพคล้าย
ถ้าไม่ใช่คนบางคนบอกก็คือวิญญาณนั่นแหละฮะ
เดินอยู่กลางถนนช่วงทางโค้งบริเวณวัดเขาแก้ว
ตำบลทุ่งกงอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานีนะครับ
เจ้าของคลิปภาพดังกล่าวเป็นนุ่มพนักงานขายสินค้า
ประเภทอาหารยี่ห้อดังโพสต์ผ่านโลกโซเชียล
ระบุว่าช่วงเวลาที่ขับรถผ่านบริเวณวัดเขาแก้วนั้น
คือตีสองสามสิบนาที
ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
มีเงาคล้ายกับคนแก่ใส่กางเกงสีฟ้า
เสื้อสีขาวยืนกลางถนน
ก่อนที่รถของเขาจะเฉียวคนดังกล่าวไป
ตอนนั้นเขาตกอกตกใจอย่างมากตอนแรกก็นึกว่าชนคน
แต่ปรากฏว่าก็ไม่เห็นได้ชนใครเลย
แล้วเหมือนว่าไม่รู้จะวิญญาณหรือคนนี้

วันรุ่งขึ้นเลยนำคลิปแชร์ไปในโลกออนไลน
ทำให้มีคนเข้ามาชมและวิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมาก

ส่วนอีกหลายคนเชื่อว่าเป็นแสงสะท้อน
โดยทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกับผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นพนักงานธนาคารในจังหวัดสุราธานี
เธอเปิดเผยว่าในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน
ได้นั่งรถยนต์มากับแฟนนุ่มเหมือนกัน
บริเวณเดียวกันที่พบกับภาพปริศนานี่แหละ
คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมตีสองตีสามนะ
เธอก็บอกเธอได้เห็นภาพเป็นลักษณะคล้ายกับคนในคลิป

ซึ่งเวลาที่เธอพบเห็นเวลาประมาณตีสี่
ดังนั้นจึงเป็นเรื่องน่าแปลกประหลาดอย่างมากนะครับ
หลังจากที่เธอได้เห็นคนเอาภาพนี้

แล้วเธอย้อนคิดถึงในคืนวันนั้น ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมตีสี่
เธอก็ตกอกตกใจเหมือนกันบอกโอ้โหมันเหมือนกันเลยค่ะ
ฟังเสียงเธอหน่อยฮะ เห็นคลิปค่ะพอเห็นคลิปปุ๊บ เรารู้เลยอะเราเรารู้สึกว่ามันเขาคือคนคนเดียวกันอะผู้ชายคนคนเดียวกันกับที่เราเจอเราก็เลยแชร์คลิปนั้นไปให้กับแฟนเราดูว่าเนี่ย ผู้ชายคนนั้นอะคุณลุงคนนั้นอะที่เราเจอ อืมแล้วเผอิญว่าคนที่เป็นเจ้าของคลิปอะค่ะเขาเป็น เป็นเพื่อน เป็นลูกน้องหรือเป็นเพื่อนเนี่ย
กับเพื่อนเราอีกทีนึงแล้วเพื่อนเราก็โทรมาหาว่าเราเจอช่วงกี่โมงอะไร
แล้วก็บอกว่าเราเจอในช่วงของช่วงของเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ
ตีตีสี่ครึ่งของยี่สิบเอ็ดแล้วเพื่อนอีกคนก็บอกว่าเขาเจอในช่วงของ
ตีสองครึ่งของวันที่ยี่สิบเอ็ดเหมือน

สักประมาณเช้าอะมีข่าวรถชนคนตายแน่ๆเพราะคุณลุงคนนั้นเดิน เดินตรงดิ่งในเส้นทางที่รถวิ่งสวน อืมไม่สามารถที่จะแบบเขาไม่หลบ
เลยอะค่ะ แต่เราก็เราก็ไม่รู้ว่าว่าจะเป็นคนหรือเป็นผี
แหละผู้ประสบเหตุก็บอกว่ายังไม่แน่ใจเลยในคืนนั้น
คือแค่ขับผ่านแหละแต่เห็นเหมือนเป็นคุณลุงเนี่ย
ยืนสักกลางถนนเลยถ้าเป็นคน
ก็กลัวว่าเดี๋ยวมีรถคันหลังตามกันมา
อาจจะชนคุณลุงจนเสียชีวิตแน่นะครับ
แต่ถ้าเป็นผีก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะฮะ
ด้านของดาบตำรวจปรีชาพุ่มวิพาตำรวจภูทรกาญจนดิต
เล่าให้ฟังว่าเขาก็มีบ้านอยู่ใกล้แถวนั้นแหละนะครับ
แต่ยังไม่เคยเห็นกับตามาก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็น
มีเหตุแจ้งมาว่ามีคนแก่มาอยู่กลางถนน
หรือมีเหตุแจ้งมาว่ามีผีอยู่กลางถนนนะครับ
แต่ก็มีคนมาเล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นคนเดินในช่วงเวลากลางคืนอยู่กลางถนนแบบนี้
โดยจุดดังกล่าวมีโรงงานน้ำแข็ง
ก็อาจจะมีคนงานเดินข้ามถนนก็เป็นได้
แต่ข้ามอะไรซะดึกดื่นนะตีสองกว่าตีสี่เนี่ยนะฮะ
ส่วนตัวมองว่าภาพที่ปรากฏนั้นอาจจะเป็นเพียงแสงสะท้อนเท่านั้นเอง
ก็ว่าได้นะฮะ

เพราะว่าทางตำรวจก็บอกว่ายังไม่ได้รับแจ้งเหตุ